และคุณผู้ชมเองก็ยังฝากสถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝน
ให้เราเยอะแยะมากมายหลายที่ลองมาดูกันนิดนึงแล้วกัน
บอกว่าไปเที่ยวห้างช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็เดินสบาย
แล้วก็บางท่านบอกหลบฝนอยู่บ้านต้มบะหมี่กินร้อนสบายใจ
บาง ท่าน อันนี้น่ากลัวมาก อยู่บ้านภรรยาน้อย ก็ได้ ก็แล้วแต่ยังไง
ดิฉันไม่ได้จดชื่อมาด้วยว่าคนที่ส่งมาชื่ออะไรอะค่ะ

อันนี้ไม่ต้องบอกไม่ต้องมาบอกกันเดี๋ยว

ผมเตือนเพราะว่าผมเคยได้เห็นประสบการณ์คนอื่นเข้ามา
อันนี้ไม่ได้มาประสบการณ์ตัวเองนะ
แต่อยากจะขอเตือนเอาไว้ไม่คุ้มหรอกบอกให้
บางท่านก็หลบไปไปวัดไหว้พระแล้วกันนะสบายอก
สบายใจช่วงฝนตกแบบนี้นะคะ
แต่ว่าสายเที่ยวสายช็อปก็ห้ามพลาด

บู้อย่างเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวตลาด
วันนี้นำเสนอไปถึงสามตลาดเลยค่ะ

หน้าฝนแบบนี้สายเที่ยวก็คงจะห่อเหี่ยวกันไปตามล่ะค่ะ
แต่ตลอดข่าวของเราบอกเลยว่าขาช็อปไม่ต้องกลัว
เพราะเรามีที่เที่ยวเดินชิวเดินช็อปเดินฟิน
แบบไม่ต้องกลัวเปียกอีกต่อไป
ตลาดหลบฝนที่แรกที่เราจะพาไปวันนี้ก็คือ
ตลาดน้ำคลองบางหลวงแห่งนี้นี่แหละค่ะ
เก่าแก่ริมน้ำที่กลายมาเป็นตลาด
ผสมผสานระหว่างอดีตและปัจจุบันไว้ได้อย่างลงตัว
สไตล์ของบ้านไม้เก่าที่ถูกปรับปรุงให้เป็นสถานที่เดินชิว
และยังมีบ้านศิลปินเพื่อที่จะจัดแสดงงานศิลปะต่าง
เข้ากันได้ดีกับบรรยากาศชิลแบบนี้ค่ะ
และที่นี่ก็ยังมีลานการแสดงรวมถึงสถานที่ฝึกสอนนาฏศิลป์
ให้กับเด็กๆที่สนใจ รวมถึงมีการจัดแสดงละครหุ่นเล็ก
ให้ได้เพลิดเพลินตากับวัฒนธรรมที่สวยงาม
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาเสมอเลยล่ะค่ะ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการจำหน่ายอาหารปลา
ให้คุณผู้ชมได้เพลิดเพลินไปกับการให้อาหาร
และยังเป็นการอนุรักษ์น้ำคลองอีกด้วย
ชิลกันแบบนี้ได้ทุกวันตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ตลาดน้ำคลองบางหลวงเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ
มาถึงตลาดหลบฝนที่ต่อไปที่จะพาไปชิลนั่นก็คือ
ตลาดบางน้ำพึ่งนั่นเองค่ะ
ตลาดที่นี่ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวสมุทรปราการ
ที่ส่งเสริมให้มี การท่อง เที่ยวเชิงอนุรักษ์ จองไงนะ
และสนับสนุนให้ชาวบ้านมีรายได้จากการนำผลผลิตท้องถิ่นมาจำหน่ายกันค่ะ
ใครที่มาที่นี่ก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างแท้จริง
ทั้งอาหารการกินที่หลากหลายเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยล่ะค่ะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเย็นเลยล่ะค่ะ
มากันได้เลยที่ตลาดบางน้ำพึ่งจังหวัดสมุทรปราการจ้า
และอีกหนึ่งตลาดหลบฝนที่พลาดไม่ได้
นั่นก็คือตลาดอตกอยู่ที่ย่านจตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
จุดเด่นของที่นี่ก็คือความสดสะอาดสว่าง
ที่ทำให้ลูกค้าเลือกซื้อของได้อย่างมั่นใจ
ที่นี่เป็นสถานที่ที่รวบรวมของสดเอาไว้มากมาย
กุ้งหอยปูปลาที่คัดมาแบบสดเพียบ
รวมถึงผลไม้ที่คัดเกรดลูกโตๆสดๆและก็ตามฤดูกาลแบบนี้
นอกจากนี้ก็ยังมีโซนอาหารแห้งและโซนจำหน่ายอาหาร
ที่บอกได้เลยว่าแต่ละร้านเด็ดไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
ใครที่อยากจะหลบฝนมาเดินตลาดในร่มที่นี่
มาได้เลยค่ะของดีมีคุณภาพเพียบ
จัดเต็มให้แน่นอนที่ตลาดออตก.
จตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะ